จะพาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดกาลสิน
ที่นี่เนี่ยนะชาวบ้านเขาบอกว่าเขาได้โชคได้ลาบกันมาแล้วมากมาย
จากจอมปลวก

ดูภาพจอมปลวกใหญ่ขนาดนี้นี่แบบ
ไม่เคยเห็นจอมปลวกใหญ่ขนาดนี้มาก่อน

คิดว่าเป็นกองดินหรืออะไรใหญ่หรือว่าจะเป็นภูเขาเล็กอะ
ใหญ่มากคุณค่ะนี่คือจอมปลวกยักษ์

ชาวบ้านเขาเรียกกันว่าเนี่ยจอมปลวกนี่คือจอมปลวกพญาช้างศาล
ตั้งอยู่บริเวณริมถนนปากทางเข้าบ้านวังฝั่งแดง
ที่ตำบลนาเชือกอำเภอยางตลาดจังหวัดกาลสิน
ใหญ่มากผ้าสามสีนี่ต้องแบบเจ็ดศอกถึงจะพันมิตรอะคุณ
ลักษณะของจอมปลวกนี้ดูจากที่ขนาดใหญ่ยักษ์สมคำร่ำลือแล้ว
ชาวบ้านเขาว่ากันว่าลักษณะเนี่ยคล้ายกับพญาช้างสารที่อยู่ในท่ามอบ
ก็เลยเรียกชื่อตามนั้นว่าจอมปลวกพญาช้างศาล
มองว่าเหมือนช้างไม่พอ ยังเป็นช้างในท่าหมอบด้วยเออ
ถูกต้อง จินตนาการสำคัญกว่าความคิด โอ้ช่างจินตนาการ
ซึ่งต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้ว่าตลอดทั้งวัน
ชาวบ้านเนี่ยเขาพากันทยอยมากราบไหว้ขอพรกันเยอะแยะมากมาย
เขาเชื่อกันว่าจอมปลวกนี้เป็นที่สถิตของปู่เจ้าจอมสวรรค์
เจ้าที่ศักดิ์สิทธิ์ บันดาลให้โชคให้ลาบกับชาวบ้าน
คุณยายนิตยาค่ะชาวบ้านฝั่งชาวบ้านวังฝั่งแดง
คุณยายเล่าให้ฟังบอกว่าจอมปลวกนี้นะตั้งอยู่บริเวณนี้มานานมากแล้ว
แต่ว่าเมื่อวันก่อนเนี่ยมีวัชพืชขึ้นปกคลุมอยู่เต็มไปหมด
พอเมื่อปลายเดือนตุลาคมที่ผ่านมา
มีชีปะขาวแล้วก็ลูกศิษย์เดินทางมาจากชายภูมินะ
พร้อมกับบอกชาวบ้านว่ามีเจ้ามีเจ้าปู่จอมสวรรค์ไปเข้าฝัน
ว่าให้มาบูรณะจอมปลวกพญาช้างศาลที่นี่
แล้วจะมาบันดาลให้โชคให้ลาบกับชาวบ้าน
นี่คุณยายนิตยาเล่าให้ฟังแบบนี้
ต่อมาก็เลยมีชาวบ้านที่มีความเชื่อในเรื่องของโชคลาภ
ก็นำทูบเทียนมาประกอบพิธีครับปรากฏว่าคุณค่ะ
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่เขาพากันถูกได้โชคได้ลาบกันไป
สองงวดติด ถูกกันระเบิดระเบ้อเกือบทั้งตำบลเกือบทั้งอำเภอ เฮ้ยสองงวดแล้วเหรอ
น้องใบตองทั้งงวดนี้จัดไปอีกในทางฟุตบอลแล้วก็แฮทริกเลยนะ
ถูกต้องเข้าเป้าไปเลยสามงวดเอาอย่างนี้ดีกว่า
แต่ว่าชาวบ้านเขาพากันมากราบไหว้มากมาย
เขาก็หวังแหละว่าจะได้โชคได้ลาบอีกครั้ง
ยังไงก็ขอให้โชคดีก็แล้วกันแต่ก็ต้องย้ำคุณผู้ชมตรงนี้นะ
แป้งเนี่ยถ้ากระป๋องเล็กกระทะไม่พอหรอก อ๋อ
คือต้องใช้กระป๋องใหญ่จะได้ทาจนทั่ว ใหญ่มาก
จะบ้าเหรอย้ำกับคุณผู้ชมสิว่าต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
ใช่ถูกต้องแล้วค่อยนะโรยเบาเดี๋ยวเข้าตาคนนั้นค่ะ

มันกลางแจ้งไงลมแรงช่วงนี้หน้าหนาว แล้วโรยเบาๆต่ำๆ
คุณไม่พูดผมพูดเอง ใช้วิจารณญาณในการรับชม

ต้องใช้วิจารณญาณให้มากนะกับข่าวแบบนี้

จริงคุณผู้ชมน่าจะแบบขึ้นป้ายตรงนี้เนอะใช้วิจารณญาณในการฟังน้องใบตอง